ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะทางกองทัพเรือเนี่ยได้แผนภาพนะคะ
เขาบอกว่าเป็นแผนภาพนะคะที่เรือหลวงบางระจันเขาใช้เทคโนโลยีระบบโซน่า
ลองดูนี่นะคะ เป็นการถ่ายรูปเรือหลวงสุโขทัย อืม
ครับ ที่บอกว่าจมอยู่ใต้ทะเลคุณคิง อ่า
ความลึกประมาณ สี่สิบ เมตร จะเห็นว่าเรืออยู่ในสภาพตั้งบนพื้นใต้ทะเลนะคะ ครับ
นี่เป็นแผนภาพนะคะเป็นเรือที่ใช้เทคโนโลยีระบบโซน่า
คือเรือเนี่ยอยู่ในสภาพตั้งบนพื้นใต้ทะเลทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเรือหลวง
อยู่ในสภาพปลอดภัยพอที่จะส่งนักประดาน้ำเข้าไปบริเวณโดยรอบได้
แต่ก็ยังมีความอันตรายเกินกว่าที่จะส่งเข้าไปสำรวจภายในตัวเรือค่ะ
เพราะอะไรเพราะคลื่นใต้น้ำยังคงมีความแรง
ตอนนี้มีเพียงการวางเส้นแนวขอบพื้นที่โดยรอบให้ใกล้กับเรือมากที่สุดนั่นเอง
ครับผมดูภาพนี้นะฮะนี่คือภาพที่ ถ่ายมาได้จากทางหัวเรือ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วนี่คือภาพทางด้านท้ายเรือ ก็จะคือเห็นคล้ายกันอะ
จะเห็นว่าเรือตั้งอยู่ท้องเรืออยู่บนพื้นใต้ทะเล
แล้วก็เสากระโดงเรืออะไรต่างก็ตั้งตรงแบบนี้
ดังนั้นการจะพาคนลงไปเพื่อไปค้นหาว่าในเรือมีใครติดอยู่อีกหรือไม่
เดี๋ยวต้องวางแผนต่อ นี่คือภาพล่าสุดนะฮะ อะ ใช่ค่ะ ต้องระวังอืม